พาคุณผู้ชมมาดูคลิปที่เขาแชร์ในโลกออนไลน์
เป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นหลายครั้งที่มีการแชร์ในโลกออนไลน์

อยากจะให้ติดตามตัวมารับผิดชอบหน่อย
เหตุการณ์นี้เช่นเดียวกันเกิดขึ้นที่สี่แยกแห่งหนึ่
แถวสะพานใหม่นะคะพาคุณผู้ชมไปดูคลิปนี้นะคะ
เนี่ยค่ะโอ้โหคือรถจักรยานยนต์ถูกชนจากด้านหลังด้วยรถเก๋งสีขาวคันนี้
และหลังจากนั้นเขาก็ฝ่าไฟแดงด้วยนะแล้วก็หลบหนีไป
ดีที่คนขี่รถจักรยานยนต์เนี่ยเขาไม่เป็นอะไรมาก
แล้วก็รีบลุกขึ้นมาแต่มันมีจุดหน้าหวาดเสียว
คือมีรถกระบะสีดำเลี้ยวขวาพอดีเลย
เกือบถูกชนพอดีเลยเนี่ยนะคะ
ระบุข้อมูลบอกว่าขออนุญาตฝากแชร์และช่วยติดตามหน่อยครับ
ใครพบเห็นหรืออยู่ในที่เกิดเหตุวันนั้น
และพอจะมีกล้องหน้ารถที่เห็นทะเบียนรถคันนี้ชัด

ขอให้ติดตามตัวให้คนนี้เข้ามาแสดงความรับผิดชอบหน่อย
ระบุช่วงวันเวลาที่เกิดเหตุมาด้วยนะคะ
บอกว่าเกิดขึ้น ยี่สิบสาม กุมภาพันธ์ที่ผ่านมา หกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ผมกำลังขับรถ มอเตอร์ไซค์มาจากตลาดยิ่งเจริญ

พอมาถึงไฟแดงแรกตรงข้ามปั๊มปอตทมีรถเก๋ง

ฝ่าไฟแดงมาชนท้ายรถผม
ซึ่งตอนนั้นผมจอดติดไฟแดงอยู่ตามภาพเลยครับ
และวิดีโอนี้ชัดเลยชนแล้วหนีฝ่าไฟแดงอีกต่างหาก
ไม่คิดที่จะลงมาดูหรือช่วยอะไรเลย
ชาวเน็ตมาแสดงความคิดเห็นเป็นจำนวนมากค่ะ
บางคนบอกว่าอ้าวนี่ชัดเลยไม่คิดที่จะเบรกเลยเนี่ย
ชนกระเด็นลอยเลยดีนะที่ไม่เป็นอะไรมากนะคะ
หลายคนบอกว่าขอให้จับตัวคนร้ายได้เร็ววัน
หลายคนบอกว่าไม่คิดแม้แต่จะเบรกเลย
อันนี้เป็นความคิดเห็นที่ตรงกันหลายคนนะคะ

กุมภาพันธ์ หกนาฬิกาสิบเอ็ดนาที
ใครอยู่แถวแยกคอปอเห็นเหตุการณ์